คุณผู้ชมครับประเด็นใหญ่ของโลกในตอนนี้คือเรื่องของการโจมตีกันสงครามที่เกิดขึ้นในอิสราเอลครับแล้วมีคนไทยจำนวนหนึ่งครับถูกกลุ่มฮามาสนั้นจับไว้เป็นตัวประกัน บางส่วนที่ไปทำงานที่อิสราเอลก็อพยพกลับมาในประเทศไทยแล้ว และก็มีอีกบางส่วนที่โดนยิงจนเสียชีวิตคำถามคือตัวประกันเหล่านี้จะรอดกลับมาหรือไม่ เพราะล่าสุดรัฐบาลมีการส่งตัวแทนไปเจรจากับกลุ่มฮามาสเพื่อนำตัวประกันเหล่านี้กลับมา
เกิดก็คือประเทศไทยจะสำเร็จไหมแต่เขาบอกว่าเขาดูแลตัวประกันเป็นอย่างดีแต่เราจะไม่มั่นใจจนกว่าตัวประกันจะถูกส่งกลับมาที่ประเทศไทยติดตามพร้อมกันครับ ปฏิบัติการช่วยเหลือ ยี่สิบสอง ตัวประกันแรงงานไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสจับ
ไปยังคงเร่งดำเนินการทั้งทางลับและเปิดเผยล่าสุดอาจจะมีข่าวดีเมื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งนายอามรีเพนอุตรสินที่ปรึกษาประธานสภาให้เป็นตัวแทนเดินทางไปอิหร่านเพื่อไปช่วยประสานกับตัวแทนกลุ่มฮามาสเพื่อพูดคุยเรื่องตัวประกันซึ่งผลการพูดคุยกับตัวแทนกลุ่มฮามาสก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเมื่อทางฮามาสรับปากว่าพร้อมจะปล่อยตัวประกันคนไทยในเวลาที่เหมาะสมพร้อม
ทั้งหมด ว่าคนเหล่านี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
เขารอจังหวะว่าจังหวะใดที่เหมาะสมเขาจะทำการปล่อยทันทีนะครับ
มั่นสัญญาที่กลุ่มฮามัสบอกมาแม้จะเป็นข่าวดีแต่ก็นิ่งนอนใจไม่ได้
หากตราบใดที่แรงงานไทยทั้งหมดที่ถูกจับเป็นตัวประกันยังไม่ถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ
แม้อิมรานจะมีอิทธิพลต่อกลุ่มฮามาสมากแค่ไหนแต่ในภาวะสงครามอะไรก็เกิดขึ้นได้
นั้น พอได้จริงไหมอยู่กับเขามาเป็นหลายสิบวันได้รับการกระทบอะไรบ้าง
เขาจะดูแลคนไทยที่อยู่ในการดูแลเขานั้นเป็นอย่างดีจะไม่ให้เสียชีวิตเพราะคนเหล่านี้จะเป็นกระบอกเสียงที่ออกมาข้างนอกแล้วจะบอกว่าเขาอยู่ในการดูแลการกักกัน
หากสิ่งที่ฮามัสต้องการเพื่อแลกเปลี่ยนกับการปล่อยตัว
คือความหวังให้แรงงานไทยเป็นกระบอกเสียง
ว่ากลุ่มฮามาสนั้นไม่ได้โหดเยี่ยมอย่างที่ถูกกล่าวหา
หากเป็นเช่นนั้นก็น่าเสียดาย
ที่คณะที่ไปเจรจาไม่ได้ถามกลุ่มฮามัสกลับไปว่า
แล้วแรงงานไทยที่ถูกยิงเสียชีวิตจำนวนมาก
และบางส่วนต้องหนีตายแบบไม่คิดชีวิตนั้นเป็นฝีมือของใคร
ทุกวันนี้ไม่ใช่โลกเมื่อยี่สิบปีก่อน

แม้จะใช้การโฆษณาชวนเชื่ออย่างไรแต่ก็ไร้ผล
เพราะสังคมที่ไร้พรมแดนและมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า
ได้เปิดเผยทุกซอกทุกมุมทุกเรื่องราวและทุกความจริง

ใครทำอะไรไว้ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องยากที่จะปกปิด
เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน